อีกคลิปหนึ่งมาให้ชมกันนะฮะเป็นคนขับรถไปชนชาวบ้านเขา
แต่ไม่ยอมขอโทษแถมกลางด้วยไปชมคลิปเลยครับ
แท้ๆเมาหรือเปล่าก็ไม่รู้ พี่ดื่มเหล้ามาใช่ไหม เมาเมา เมา ไม่ได้ดื่ม ผมไม่ได้จะดม โอ้ตอบก็ตอบคุณแล้วเนี่ยคุณดูบัตรก่อนนะ ประเทศไทยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โหวตเลยนะเนี่ยอยู่ที่ไทยไทย พี่น้องเราจะ
พี่พลโยนติด มึงเข้าข้างมอเตอร์ไซค์ป่ะ ถามกู ถามกูก็จะเห็นกูโจรไง เออเชื่อไหมล่ะ กูเป็นโจร อยากฟังความข้างเดียว ไม่ได้เข้าข้างใครครับ เขาแจ้งเหตุผมก็มา รถใครครับ
จำไว้ไอ้น้องเดี๋ยวมันจะไม่เจริญ เดี๋ยวมึงได้ย้ายสาขาแค่มึง ใจเย็นพี่ แม่งถามมัน
ใจเย็นพี่ใจเย็น เขาบอกว่ากูผิดได้ไงวะ ไม่เขายังยังไม่ได้ชี้ว่าผิดใจเย็น เขาได้ชี้ไง ใจเย็นพี่ใจเย็น คุณชี้ทำไมครับเออ ดูสภาพก็ไม่น่าปกติฮะ

โกนสักขนาดนั้นชายคนนี้นะเป็นคนขับรถเก๋ง
ใส่เสื้อสีเขียวม้ามาโวยวายเหมือนคนเมาเหล้าเอะอะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ
พยายามอ้างว่าตัวเองเป็นนายทหารชั้นผู้ใหญ่ชูทั้งบัตรทั้งกระเป๋าแสดงเครื่องแบบในรถ
โดยไม่ยอมรับว่าเป็นฝ่ายผิดแถมข่มขู่ตำรวจเดี๋ยวโดนย้ายนะอะไรแบบนี้
ถ้าเกิดไปเข้าข้างมอเตอร์ไซค์ว่าหาว่าเขาผิดอะไรแบบนี้นะฮะ
ทีมข่าวก็ถามไปยังผู้โพสต์ซึ่งเป็นคนขับวิน
เขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแถวคอนโดเมืองทองธานีนะฮะเป็นพื้นที่ของสภ.ปากเกร็ด
แล้วย้อนสอนไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของเขาจากนั้นก็ลงมาโวยวายเหมือนในคลิปเลย
ไม่ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนผิดไม่ยอมเรียกประกัน
จนกระทั่งหัวหน้าวินต้องเรียกตำรวจมาไก่เกลี่ย
ชายคนนี้อ้างว่าเป็นทหารยังด่าข่มขู่จะย้ายตำรวจด้วย
อ้างว่ารู้จักกับผู้กำกับโรงพักปะเก็ตนะ
สุดท้ายต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานจนยอมไปโรงพักอะครับ
ที่โรงพักเขาไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลปรากฏว่าไม่พบว่ามีแอลกอฮอล
คุณผู้ชมท่าทางเหมือนคนเมาแต่ไม่พบว่ามีแอลกอฮอลเลยนะฮะ
ก็เลยลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนแล้วก็นัดหมายให้มาตกลงกันใหม่ในวันจันทร์
ให้เขาสงบสติอารมณ์ไปก่อนนะครับ
แต่ว่าย้อนสอนมาก็ผิดเต็มอยู่แล้วล่ะ
ก็เป็นห่วงนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะถูกย้ายเจอนี้เข้าไปเนอะ